สาวคนนี้ทะลุเป็นพันล้านไปแล้ว

เจอตัวเมื่อไหร่มีประเด็นดราม่าให้ต้องถามถ่ายกันตลอด
อย่างล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้มีการโพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวนะคะ

คนที่มีเพื่อนน้อยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นคนไม่ดี
ทำเอาหลายคนสงสัยว่ามีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า
ซึ่งสาวใหม่เผยว่าสิ่งที่เขียนไปไม่ใช่สถานการณ์ที่เจอเอง

ยังบอกว่าแม้เจ้าตัวจะมีเพื่อนน้อยแต่ไม่ด้อยคุณภาพนะจ๊ะ

เขาก็เหมือนมาเล่าให้ฟังใหม่ก็รู้สึกว่า
มันไม่แฟร์กับเพื่อนใหม่ใหม่ก็เลยทวิตลงไปแค่นั้นเอง
เพื่อนเราเขาก็มาเหมือนมาปรึกษาแล้วก็มาพูดมาบ่นว่าประมาณว่า
เพื่อนน้อยแต่เขาได้คุณภาพนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนเหมือนเอาเขาไปว่านู้นนี้นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลย เออเราเราเข้าใจเพื่อนเราเรารู้เพื่อนเราเป็นยังไงเราก็เราก็เลยทวีตลงไปตรงมันมันไม่ใช่เรื่องของเราเราก็ไม่ได้เยอะไม่ได้มีเยอะแต่เรามีแบบคุณภาพ เอออย่างที่เขาบอกแหละไม่ต้องมีเยอะหรอก
มีแค่แบบเป็นคุณภาพก็พอแล้วนะ
สำหรับเพื่อนส่วนที่หลายคนเห็นใหม่ควงมาริโอไปไหว้สารยานาค
และแอบอยากรู้ว่านักแสดงสาวเขาขอพรอะไรกันบ้างนั้น
เจ้าตัวเผยว่าขอพรทุกเรื่องเลยค่ะโดยเฉพาะเรื่องละครที่กำลังออนแอร์
แม้หลายคนจะคิดว่าไม่ปังเท่าที่คาดไว้ใหม่ก็ไม่ซีเรียส
ทั้งนี้นักแสดงสาวยังรับว่าแอบมีขอพรเรื่องหัวใจด้วยนะ
เพราะว่าตอนนี้ชักเริ่มไม่อยากจะโสดซะแล้วล่ะค่ะ
เราก็มีการขอพรในหลายเรื่องค่ะโอ้ใหม่ขอเยอะมากค่ะ
ไม่ใช่แค่งานอย่างเดียวขอความรักเลยขอไปหมดเลย
ละครแทรกอะไรอย่างนี้เขาเมาส์กันแบบ ที่จริงแล้ว
ก็ขอเรื่องนั้นด้วยนะแต่ว่ามันมีมันไม่ได้เป็นพอยต์หลักค่ะ
แม้ว่ามีแค่คนหนึ่งคนดูละครใหม่ใหม่
ก็จะภูมิใจในจำนวนนั้น มันไม่จำเป็นที่จะต้องอะไรมากมาย ว่าดาวิขอความรักด้วยทำไมถึงอยากมีความรัก มันไม่มีก็เลยต้องขอไง ก็ขอให้เจอคนที่ดี ใหม่ก็ ใหม่ก็พร้อมที่จะโฟกัสนะคะ แต่ว่าตอนนี้แบบ งานค่อนข้างเยอะมากๆ ใหม่ก็ เน้นตรงนี้ก่อนดีกว่าค่ะ เฮ้ยเปิดตัวแบบนี้เลยอะ ใหม่ก็พร้อมที่จะโฟกัสนะคะเรื่องความรักค่ะ คุณ เออ
คือต้องบอกว่าใหม่เนี่ยนะตั้งแต่เข้าวงการมามีข่าวอยู่กับผู้ชายคนเดียวก็คือคุณการกนินแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณการกนินเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบหาย

สถานะโสดขนาดใหม่ยังโสด
ถ้าเราสองคนโสดไม่แปลกค่ะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้ไม่มีความรักแต่ครั้งนี้แหละนะ